ช่วงนี้มาดูเรื่องราวการเตือนภัยกันหน่อย นะใครที่ใช้บริการเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญนะคะ อา
ก็ต้องระมัดระวังรวมไปถึงผู้ประกอบการที่เขาให้บริการด้วยเหมือนกันเพราะว่าเจอกันบ่อยคุณผู้ชมเรื่องโจรเรื่องขโมยแบบนี้
ล่าสุดที่อุทัยธานีก็เจอเหมือนกันเหตุการณ์เป็นยังไงไปดูค่ะ
คุณผู้ชมดูภาพวงจรปิดนะผู้ชายคนนี้ค่ะเขาเดินเข้ามาที่บริเวณเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญที่ตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่ ยี่สิบหกทับสี่สิบ ตำบลอุทัยใหม่จังหวัดอุทัยธานี
แล้วเขาหยิบอะไรขึ้นมา อุปกรณ์เนี่ย เอามางัดกล่องเก็บเงินนี่แหละ เนี่ยอะไรงัดงัดไม่รู้อะ งัดแงะงัดแงะ
ใช้เวลาอยู่สักพักคุณผู้ชมสามารถเปิดกล่องได้แล้วจากนั้นก็เอาเงินออกจากกล่องเนี่ยหนีหายไปนะคะ
โอ้โหหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นคุณผู้ชม ก็ไปสอบถามเจ้าของบ้านนะคะผู้สื่อข่าวของเราบุกไปหาคุณวิไลวรรณบุญอิ่ม ครับ
คุณก็เล่าให้ฟังบอกว่าช่วงเช้าวันที่ห้ากรกฎาคมที่ผ่านมาตอนที่กำลังจะออกไปตักบาตรเนี่ย เอ๊ะมาสังเกตเห็นว่าทำไมเอ๊ะชิ้นส่วนของเครื่องซักผ้ามันกระจัดกระจาย ค่ะ
เอาละใจไม่ดีก็รีบกลับมาบ้านมาเปิดดูวงจรปิดที่ติดเอาไว้อะค่ะ ก็เห็นภาพหลักฐานชัดเจนอย่างที่เราได้ดูไปพร้อมๆกัน ครับ อืม
เห็นเลยว่ามางัดแงะมาขโมยเงินอยู่ในกล่องคือหลักฐานขั้นตอนกระบวนการก่อเหตุเนี่ยชัดเจนเลย
นะคะไม่ทันไรนะคุณผู้ชมต้องบอกว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยทำงานกันเร็วมากมาก
ล่าสุดค่ะตามจับตัวผู้ก่อเหตุได้แล้วค่ะ
นายคนนี้ชื่อว่านายปรินวงศรีดาอายุสามสิบห้าปี เขาสารภาพว่า ครับ
เป็นคนก่อเหตุจริง ตอนที่ตำรวจสอบสวนเนี่ยก็พูดจาคล้ายๆกับคนเมาอะวกไปวนมาพูดจาเงืมงำงำ แต่ก็บอกว่าตัวเองได้งัดเงินเหรียญไปทั้งหมดสามร้อยเจ็ดสิบสามบาท ซึ่งก่อนหน้าที่จะไปขโมยเงินจากเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญด้วยนะ อืมนี่ ครับ
เขาบอกอีกว่าไปก่อเหตุที่ร้านส้มตำยายเล็กซึ่งอยู่ไม่ไกลจากแถวนั้นด้วย
แต่ไม่ได้อะไรไปสุดท้ายไม่ว่าจะก่อเหตุแล้วได้หรือไม่ได้อะไรไป
แต่คุณได้ลงมือไปแล้วอะก็ต้องรับโทษ จริงต้องนะคะ มันเกิดขึ้นแล้ว
อันนี้ก็เป็นเหตุมาเตือนกันแล้วกันคุณผู้ชมก็สอดส่องดูแล
แล้วก็ถ้าติดกล้องวงจรปิดไว้ก็จะช่วยตามจับคนร้ายได้ง่ายขึ้นนะคะ